นี่มาดูคดีเสือดำค่ะวันนี้นายเปรมชัยกนสูตร
บริหารอิตาเลียนไทยไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มอีกสามข้อหานะคะ
นั่นก็คือร่วมกันครอบครองงาช้างครอบครองอาวุธปืน
พยายามติดสินบนเจ้าพนักงาน
ก็ไปที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือปทศคือนัดกันไว้สิบโมง
นายเปรมชัยไปก่อนสักครึ่งชั่วโมง
ตำรวจปทศก็เรียกภรรยาของนายเปรมชัยก็คือนางคณิตตากรณสูตร
และนางวันดีสมภูมิซึ่งเป็นคนรับรองงาช้างให้นางคณิตามารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง
แต่ภรรยาของนายเปรมชัยส่งทนายความไปขอเลื่อนให้ปากคำ

สักช่วงบ่ายสองโมงค่ะหลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ตำรวจนำตัวนายเปรมชัยออกจากทางปทศเนี่ยนะคะเพื่อไปขออำนาจศาลอาญาฝากขัง
ตอนไปที่ศาลเนี่ยคนไปกันเยอะเลยนะมีคนตะโกนถามในเปรมชัยด้วย
เป็นไงเนื้อเสือดำอร่อยไหม ถามอย่างนี้เลย ถามอย่างนี้เลยเหรอ
เปรมชัยก็เดินก้มหน้าก้มตาก็ไม่ได้พูดอะไรมาก
บอกสั้นแค่ว่าปฏิเสธทุกข้อหา
ผู้สื่อข่าวก็ถามไงคะว่ารู้สึกยังไงบ้างสังคมพูดถึงแบบนี้
นายเปรมชัยก็บอกว่าไม่ได้ฆ่าเสือดำเสียใจที่สังคมมองแบบนี้
เดี๋ยวความจริงจะปรากฏในชั้นศาล เนี่ยค่ะอืม
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งเร่งรัดนะคะ
ให้ทางปทศทำสำนวนคดีทั้งสามเรื่องทั้งครอบครองงาช้างครอบครองปืนโดยไม่รับอนุญาต
ส่วนปปทำเรื่องของการพยายามติดสินบนเจ้าพนักงาน
ก็จะเร่งให้ทำสำนวนให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงครับไม่มีล่าช้าแล้วครับเพราะว่าพอเริ่มแจ้งข้อหานะฮะวิทยาก็เริ่มควบคุมนะฮะ เราก็ต้องไปผัดฟ้องอะไรตามระเบียบอยู่แล้วนะครับ เราจะคัดค้านการประกันตัวไหมครับ ไม่ฮะ
มีเหตุจะคัดค้านนะฮะเพราะว่า เขามามอบตัวเองเขามาพบเองตามหมายเรียกนะฮะแล้วพยานหลักฐานร้อยละเก้า
สิบ ร้อยละเก้าสิบนะฮะเรารวมไว้ในสำนวนแล้วแต่คุณเปรมชัยมันไม่น่ามีปัญหาแล้วฮะ
เพราะว่าทั้งปืนทั้งรถ ทั้งผู้ต้องหาที่ร่วมก็เป็นบริวารของคุณเปรมชัยทั้งสิ้นนะฮะ
ผมยังไม่เห็นมันจะไปทางไหนได้เลย เนี่ยค่ะ
พอนำตัวนายเปรมชัยไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะ
ทนายความก็ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสน บาท
เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวน
สารมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ตีราคาประกัน สามแสนบาทแต่มีเงื่อนไข
คราวนี้มีเงื่อนไขก็คือห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักร
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาลค่ะ
คราวนี้ถ้าจะไปต่างประเทศต้องขออนุญาตศาลแล้ว